มีทุกวันฮะเป็นเรื่องของพระอีกแล้วนะครับ
คือชาวบ้านสุดทนแล้วนะ
เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดเปิดให้นักข่าวของเราดู
บอกดูสิมีผู้หญิงมีศรีกาเข้าไปในห้องของพระ

คุณผู้ชมฮะและพระนี้นะฮะ
เป็นถึงพระเลขาเจ้าอาวาสดังวัดเมืองนนท์
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ต้องมีการตรวจสอบกันอีกแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนเลยครับ
เขาเข้าไปทำอะไรกันนะคุณนะ
นี่ศรีกาฮะมาอยู่หน้าห้องสักพักหายเข้าไปในห้อง
เพราะว่าคุณเนี่ยจะไม่คงไม่ได้มาถวายสังขทาน

เอาคลิปมาร้องเรียนกับผู้สิทธิ์ข่าว
เห็นพฤติกรรมของผู้หญิงอายุน่าจะสักสามห้าสี่สิบเนี่ยนะฮะ

วัดใช้กุญแจเปิดกุฏิของพระสงฆ์รูปหนึ่ง

จากนั้นไม่นานนะพระซึ่งเป็นเจ้าของกุฏิ
ก็เดินมาไขกุญแจเข้าไปอยู่ด้วยกัน
หายไปอยู่ในห้องนานสองนานเกือบชั่วโมงนะคุณ
ก่อนที่ผู้หญิงจะออกจากห้องไป
และพระก็ตามออกมาทีหลังไปทำอะไร
ญาติโยมถามไปทำความสะอาดหรือ
แต่การอยู่ด้วยกันสองต่อสองมันเหมาะสมหรือไม่นะครับ
โดยพระรูปนี้นะมีสถานะเป็นถึงพระเลขานุการท่านเจ้าอาวาสนะ

ชาวบ้านบอกเห็นเกือบทุกวันนะฮะหรือทุกครั้งที่มีโอกาสนะฮะ
ชาวบ้านนำกล้องวงจรปิดมาติดตั้งไว้ตรงนี้
จับภาพได้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ญาติโยมบอกว่าเรื่องนี้พระรู้กันทั้งวัด
แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเพราะกลัวอิทธิพลของพระรูปดังกล่าวด้วย
หากทำให้ไม่พอใจพระรูปอื่นก็จะอยู่ยาก
และไม่จัดกิจนิมนต์ให้
ที่ผ่านมาชาวบ้านเคยเข้าไปถึงขณะพูดคุยกับเจ้าอาวาส
เพื่อขอให้พระรูปนี้ศึกออกไปเพราะทำให้วัดเสื่อมเสียนะ
แต่ทำไมรู้ไหมคุณเหมือนเจ้าอาวาสไม่ยอมดูหลักฐาน
แล้วก็ปกป้องพระรูปนี้นี่ญาติโยมบอกนะ
ทีนี้ก็เลยต้องเอาเรื่องนี้มาร้องสื่อมวลชน
เพื่อขอให้มีการตรวจสอบครับ
ถามว่าสื่อมวลชนอย่างเรานิ่งเฉยได้ไหม
นิ่งเฉยไม่ได้นะคุณนะญาติโยมเอามาบอกแบบนี้
ล่าสุดเมื่อเช้าทีมข่าวของเราเดินทางไปที่วัดแห่งนี้นะครับ

แต่บางคนเห็นสภาพวัดแล้วก็คงรู้ว่าเป็นวัดอะไร
ไปพบกับทนายความที่ปรึกษาประจำวัด
ให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าพระที่อยู่ในคลิปเนี่ยคือ
พระสมุสมชายเป็นเลขานุการเจ้าอาวาสนะครับ
ส่วนผู้หญิงเนี่ยคือคนกวาดลานวัดแลกข้าว นะฮะ
หลังทราบเรื่องเจ้าอาวาสได้เรียกพระสมชายมาสอบถาม
ซึ่งก็ยอมรับให้ผู้หญิงเข้าไปในห้องจริง
แต่อะไรรู้ไหมที่เข้าไปเพราะไปช่วยแกะถังสังขทาน

ไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่าที่ญาติโยมคิด

คุณผู้ชมไล่ให้พระสมชายออกไปจากวัด
โดยมีหนังสือยินยอมรับสาภาพบันทึกคำให้การ

คุณผู้ชมไล่ออกแต่ไม่ได้จับศึกนะ
ท่านเจ้าอาวาสเห็นว่าแม้จะเข้าไป
แล้วก็อย่างที่พระสมชายอ้างว่าเข้าไปช่วยแกะสังขทาน
แต่มันเป็นการเข้าไปอยู่แบบสองต่อสองระหว่างพระกับศรีกา
อยู่ในห้องเป็นชั่วโมง
ไม่มีหลักฐานในห้องไม่มีกล้องวงจรปิดในห้อง
แต่มันเป็นพฤติกรรมของพระที่ไม่เหมาะสม
ก็เลยให้ไล่ออกฮะไม่ได้จับศึกครับ
ส่วนหญิงคนดังกล่าวที่เป็นคนกวาดลานวัด

เมืองนนทบุรีและเจ้าคณะจังหวัดให้ทราบนะครับ
ที่เราตำหนิว่าท่านท่านท่านยอมรับนะว่าท่านทำไม่ถูก พฤติกรรมที่ท่านเข้าไปอยู่
สองต่อสองเนี่ยถึงแม้จะไม่มีใครจับได้ว่าท่านไปทำอะไรกันมัน
ก็เป็นโรคติเตียนก็ไปปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะอำเภอท่านอยู่ที่มาแจ้ง ท่านก็บอกว่า ให้ไล่ออกถ้าไปอยู่ไหนไม่ได้ก็จะไปสึกที่ไหนก็ไป ไล่ออกจากวัด คือเบื้องต้นนี่เราไม่สึกไม่มีไม่

สอง ให้ที่วัดเนี่ยดำเนินการคัดทะเบียน ออกจากวัดไป
นี่เป็นมาตรการนะฮะที่ให้พระสมชายท่านออกจากวัดไปนะฮะ
ก็ไม่เหมาะสมตรงที่ว่าไปอยู่กับศรีกาในที่ลับนะฮะ
โดยเมื่อ สิบโมงสี่สิบห้า นาทีที่ผ่านมา
ทางด้านผู้มนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา

ก็เดินทางเข้ามาที่วัดแห่งนี้

โดยเข้าไปพูดคุยกันในสำนักงานเลขานุการท่านเจ้าอาวาส
แล้วก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพ
ถ้ามีความคืบหน้าอื่นใด